วันหยุดสงครานที่ผ่านมาเชื่อว่าใครหลายคนไปเที่ยวมาหลายที่แล้วนะคะ

อยากอยู่ต่อยังอยากเที่ยวต่อแล้ววันนี้ก็วันศุกร์ด้วยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูไอเดียการท่องเที่ยวสุดสัปดาห์กันนี้หน่อยนะคะ
ที่ประจวบคีรีขันอำเภอทัพสแก่
เขาบอกที่นั่นที่สะพานปลาจุดหนึ่งมีเต่ากระ
เขาบอกเชื่องมากหกโมงเช้ามาตามนัดเป๊ะเลย
ว่ายน้ำโชว์ตัวแล้วมาขอปลาหมึกจากชาวบ้าน

แล้วก็มาแบบนี้ไหว้โชว์ตัวไม่กลัวคนเลยนะคะ
เขาบอกเชื่องมากอยากจะให้ไปดูกัน

แหล่งใหม่แล้วของอำเภอทัพสแก่
มีคนเข้าไปทำกิจกรรมนี้
ก็คือการให้อาหารเต่ากระที่ว่ายน้ำขึ้นมากินปลาหมึก
บริเวณสะพานปลาแล้วเขาดูคือเขาไม่ตื่นคนเลยนะคะ
เต่ากระตัวนี้เป็นเต่ากระขนาดใหญ่
เป็นเพศเมียนะคะอายุประมาณสองปี
เขาจะไหว้วนเวียนอยู่แบบนี้นะคะ
แถวสะพานปลาอ่าวทัพสแก่
เป็นเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ผ่านมาแล้ว

เขาเล่านะคะบอกว่าเต่ากระตัวนี้จะไหว้ขึ้นมาที่ริมฝั่ง
มาตามนัดทุกวันเลยหกโมงเช้า
แล้วก็จะไหว้โชว์ตัวแบบนี้อยู่ประมาณสองชั่วโมง
ก็คือตั้งแต่หกโมงจนถึงแปดโมงเช้า
คือคนที่อยู่แถวนั้นเขาบอกว่าทำไมถึงเป็นช่วงเวลานี้
เพราะอากาศมันยังไม่ร้อนทะเลมันก็ยังไม่ร้อน
แล้วเขาจะหายไปช่วงกลางวันนะอากาศร้อน
แล้วจะกลับมาอีกในช่วงใกล้ค่ำ
โดยเต่าตัวนี้จะไหว้วนไปวนมาขอกินปลาหมึก
พอได้อาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะดำดิ่งลงไปกินใต้น้ำต่อ
บางครั้งจะมีลูกปลาตัวเล็กไหว้อยู่ใต้ท้องเต่าด้วย
ก็เป็นภาพที่คนที่เขาไปดูก็นอกจากเห็นเต่าแล้ว
ก็เห็นปลาไปด้วยน่าประทับใจนะคะ
หลายคนที่ไปตกปลาแล้วเห็น
ดูในความน่ารักของเต่ากระตัวนี้นะคะ
อดไม่ได้ที่จะให้อาหารมันเหมือนกัน
บางคนยอมยกหมึกกล้วยสดที่เพิ่งตกมาได้
โยนลงกลับไปในน้ำเหมือนเดิม

หมึกได้จะมาทำอาหารซะหน่อย
ไม่ได้ละเต่าเต่าเอาไปกินนะคะ
คือเขาบอกว่าการทำแบบนี้
ก็ถือว่าเป็นการช่วยอนุรักษ์เต่าไปแล้วกัน
เขาอาจจะหาอาหารไม่พอกินอาจจะไม่อิ่ม

เคยมีเต่าตะหนุไหว้ขึ้นมาวางไข่
แต่ว่าช่วงหลังเต่าเริ่มหายไปแล้ว
ตัวที่เขาเคยเห็นนะชาวบ้านเขาบอกเคยเห็นเหมือนกัน

ก่อนจะมีเต่ากระลายสวยตัวนี้แหละเข้ามาไหว้แทนที่
และเต่าตัวนี้ก็รับแขกดีด้วยนะคะ

จากชาวบ้านชาวประมงแล้ว
พอได้ข่าวนักท่องเที่ยวก็มากันตรงเวลา
ก็คือมารอประมาณหกโมงเช้าค่ะ
เขาบอกว่าปกติแล้วเต่าทะเลจะรักสงบนะคะ
แต่ตื่นตกใจเวลาเห็นคน
แต่ตัวนี้ตรงกันข้ามเลยเชื่อง
เห็นคนแล้วชอบเพราะว่าได้กินปลาหมึกนี่นะคะ
ฉะนั้นแล้วใครที่อยากไปให้อาหารเต่ากระตัวนี้นะคะ

เช้าก็คือหกโมงเช้าไปกันแต่เช้าเลยเนี่ยนะคะ

ก็คือช่วงเย็นที่สะพานปลาทัพสแก่ค่ะ

จะทำให้ฝึกนิสัยมันให้มันหาอาหารกินเองไม่เป็นหรือเปล่า
มันจะกลายเป็นเต่าเลี้ยงไปหรือเปล่านะคะ